อย่าถามอย่าถามว่าพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยตั้งคันเมื่อไหร่
แต่ล่าสุดพี่บุ๋มปนัดดาโพสต์รูปล่าสุดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยนะฮะแจ้งข่าวดีด้วยรูปภาพดังต่อไปนี้
คนที่สองตอนนี้คุณบุ๋มอายุสี่สิบหกแล้วนะครับเปิดเผยว่าได้ลูกชายนะครับ
ภาพล่าสุดจากห้องคลอดเมื่อเช้าวันนี้คุณบุ๋มได้เลิกผ่าคลอดลูกชายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยโพสต์ภาพน้องอนันต์อนันทวันชื่อเล่นชื่ออเล็กซ์นะครับ
น้ำหนักนี่ สองจุดเก้าหกหก นะครับ
คลอดเวลาดี สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
คุณบุ๋มบอกว่าโอ้โหออกมาก็แข็งแรงเลยนะครับร้องเสียงดังร้องจ้าเลยฮะความรู้สึกแรก
ที่ได้ยินเสียงก็คุณบุ๋มบอกร้องไห้เลยนะครับอย่างที่คุณบุ๋มทราบไปแล้วนะครับว่าทำงานจนกระทั่งวันคลอด
ซึ่งใคร สังเกตเนี่ยก็ไม่คิดว่าคุณบุ๋มตั้งครรภ์นะฮะลงพื้นที่ไปลุยน้ำท่วมนะครับผมยังจำได้เลยภาพไปเดินอยู่ที่อยุธยาน่ะ
น้ำเทียมอกอะนะฮะ คุณบุ๋มเปิดเผยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยห้าเดือนแล้วยังไม่มีใครทักเลยพอไม่มีใครทักก็เลยไม่บอกใคร
ยืนยันว่าไม่ได้ปิดไม่ได้บังอะไรถ้าคิดจะปิดหนีไปเมืองนอกแล้วนั่นนะฮะมีเพื่อนๆในวงการแล้วก็แฟนคลับเข้าไปแสดงความยินดีและอวยพรให้แข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูก
เดี๋ยวคุณบุ๋มจะแถลงข่าวช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้
เอายังไงก็ตามไทยรัฐทีวีขอแสดงความยินดีกับ
คุณบุ๋มปนัดดาและครอบครัวด้วยนะครับโอ้น่ารักน่าชัง
ก็แข็ง แรง นะคะ อ๋อ นี่ โพสต์ล่าสุดเลยใช่ไหม
นี่โพสต์ล่าสุดในอินสตาแกรมเลยครับ